ดูความคืบหน้ากรณีที่นักเรียนอาชีวะนะคะ
ก่อเหตุฝั่งหนึ่งมีมีดฝั่งหนึ่งมีปืนนะคะ
ฝั่งที่มีมีดเนี่ยเอามีดไล่ฟันกลุ่มที่มีปืน
ไม่แน่ใจว่ารู้หรือเปล่าว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามีปืน
ปรากฏว่าฝั่งที่มีปืนยิงสวนมาฝั่งนี้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งมีความคืบหน้าเรื่องนี้ออกมานะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคือตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ย
จับกลุ่มมาได้แล้วสองคนอันนี้ดูกล้องวงจรปิดก่อนก็ได้นะคะ
ครับนี่นะคะเห็นไหมคะหมวกกันน็อกเนี่ย
สีขาวอะค่ะ สองคนนี้นะคะ สองคนนี้
วิ่งไปนู่น มีวิ่งไปนู่นแล้ว เอามีดลักษณะเป็นมีดดาบอะค่ะ
ไล่ฟันกลุ่มคู่อริเข้ามาด้วยกันสามคนนะคะ อืม ครับ
ไม่แน่ใจว่ากลุ่มที่มีมีดเนี่ยจะรู้หรือเปล่า
อีกฝั่งหนึ่งเขามีปืนนะคะสุดท้ายแล้วถูกยิงสวนกลับมา
นี่นี่จังหวะที่เขาไล่นะ วิ่งไล่จักรยานยนต์เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ อ่า โอ้โหแล้วคนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย ใช่ไหมนี่
บอกตกอกตกใจเลยนะคะกลัวว่าจะโดนลูกหลงนี่นี่
จังหวะนี้ อ่าเนี่ย ผู้เสียชีวิตหมวกกันน็อกสีขาวนะคะ อ๋อจังหวะตรงนี้
วิ่งไปแล้ว แล้วนั่นแหละค่ะจังหวะนั้นแหละที่ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมานะคะ
ก็แสดงว่าตอนแรกที่กลุ่มสามคนที่จอดรถแล้ววิ่งเนี่ยอันนั้นเป็นจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่เขาขี่ผ่านมาใช่ไหม
ค่ะเหมือนกับจอดแล้วก็จะมีสองคนนี้สองคนนี้วิ่งวิ่งไล่มาค่ะ
เพื่อจะไล่แทง แต่ฝั่งสามคนนี้ไม่รู้ว่าคนใดคนหนึ่งอะมีปืน เพื่อจะไล่แทง ค่ะ
สุดท้ายวิ่งไปนู่นอะถูกยิง ตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง โอ้โห ยิงสวนกลับมา ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งค่ะ โอ้
นี่เห็นไหมล้มแล้ว ล้มไปหนึ่งแล้ว นี่นี่อะล้มแล้วค่ะ นั่นอะ
ล้มแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าสุภเริกสนองค์อายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะส่วนอีกคนหนึ่งเจ็บค่ะครับ
วรทนรัตนภากรหรือว่าไอซ์อายุสิบเจ็ดปีนะคะ
คนนี้ถูกยิงบริเวณชายโครงซ้ายอาการสาหัส

เพราะว่าตอนแรกอะที่ว่ามีสามคนจอดรถแล้ววิ่งไปอะเออ
อันนั้นเขาเป็นชาวบ้านนะเขาใส่เขาใส่เหมือนกับใช่ไหม

สุดท้ายอ๋อจอดรถแล้ววิ่งหนีคนที่ไล่แทง

ถูกอีกฝั่งเขาสวนกลับนะฮะ
งานนี้มีดแพ้ปืนนะคะครับ

บริเวณสามแยกตาเหรียญใกล้กับซอย
สามควายเผือกหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ
คือกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยนะคะ

ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมย้ำอีกรอบหนึ่ง
คนที่เสียชีวิตเนี่ยเพิ่งจะอายุสิบเจ็ดปีเอง

ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิด

นัดเสียชีวิตทันทีที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ของสุภเริกไปสักประมาณสามเมตร
ไปพบมีดดาบสองเล่มยาวแปดสิบเซนติเมตรตกอยู่ด้วย

แล้วไปพบอาวุธมีดดาบขนาดเดียวกันตกอยู่กลางถนนค่ะ
รถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะคะนี่กราฟิกขึ้นให้ดูหน้าจอแบบนี้นี่

ส่วนคนเจ็บที่มาด้วยกันเป็นเพื่อนกันนั่นแหละค่ะครับ
วรทนวรทนหรือไอซ์อายุสิบเจ็ดปีเหมือนกัน
คนนี้ก็สาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
แล้วทั้งคู่ยังเป็นนักเรียนปวชชั้นปีที่หนึ่งอยู่เลย
แผนกการไฟฟ้าโรงเรียนเทคโนโลยีแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
เหตุการณ์มันเกิดเมื่อวานสักประมาณบ่ายแล้วนะครับ
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุตรงนี้แหละค่ะสามแยกตะเหรียญนะคะ
ห่างจากสถานีตำรวจภูทรสามควายเผือกไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ปรากฏว่าคุณคารินบอกว่ายังมีกลวยจราจรวางไว้นะคะ
มีร่องรอยการฉีดน้ำล้างพื้นถนนแต่ล้างไม่หมดคราบเลือดยังอยู่นะคะ

บอกกับทีมข่าวบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์สวนกันก่อน ครับสวนกันแล้วมองหน้ากันพี่อุ๋ยมอง
หน้ากันแล้วตะโกนด่ากันนะคะเท่านั้นแหละค่ะ
ก็เลยทำให้ฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ยลงมาใช้มีดดาบเนี่ย
วิ่งไล่ฟันฟันไปถึงตรงนู้นวิ่งไล่ไปถึงสามแยก

หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สี่ถึงห้า นัด
จนกระทั่งสุภเริกล้มลง
แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งวรทนก็ล้มลงได้รับบาดเจ็บนะคะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุยังตะโกนนะ ห้ามชาวบ้านมายุ่ง

แล้วยิงปืนกราดไปทั่วเลยนะคะอันนี้ชาวบ้านบอกนะคะ

คือก่อนหน้านี้สองวันผู้บาดเจ็บเนี่ย
เคยมาขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้านนะคะ

ให้เหตุผลบอกว่าโดนรุมทำร้ายร่างกาย
เพื่อจะเอากล้องวงจรปิดไปแจ้งความ

มาใช่ป่ะอีกฝั่งสามคนมาปุ๊บเขาก็จอดรถเลย
ไอ้นั่นก็จอดรถฝั่งตรงข้ามก็จอดรถ

บอกว่าใครอยากจะเก่งนะไอ้ฝั่งที่ยิง
นะใครอย่ากาดนะเดี๋ยวเขายิงคือมันเอาปืน

หมดพวกหนูใช่พวกหนูก็ต้องหลบ
คือหลบหลบหมอบกันอยู่ได้เนี่ย
มีตะโกนขู่มาด้วยครับ ใช่ไอ้น้องไอ้น้องฝั่งตรง
นะที่ยิงเขาอะมันบอกเพราะพวกหนูเห็นเหตุการณ์
หมดไงก็อยู่หน้าร้านกันจะเห็นเหตุการณ์หมดเลย

กลับไปวนกลับไปทางโน้น

มาย้อนกลับมา ใช่เดินกลับมาดูศพอีก มีกลับมาดูศพอีกรอบ
รอบหนึ่ง โอ้ นี่อุกอาจมากเลยนะคะ
นี่นี่คุณผู้ชมทีนี้ญาติของผู้เสียชีวิต

เพิ่มเติมกับทีมข่าวบอกว่าสุภ
กผู้ตายแล้วก็วรทนคนเจ็บเนี่ย
ไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะแต่อีกฝ่ายนั่นแหละ
ที่เป็นคนเริ่มก่อนใช้ปืนยิงพอใช้ปืน
ยิงเสร็จปุ๊บทั้งสุภเริกทั้งวรทน

วิธีการคือใช้มีดดาบไล่ฟันยืนยัน

ไม่ได้เป็นเด็กเกเรค่ะไม่ได้เป็นคนเกเรค่ะไม่เคย

ที่จังหวัดนครปฐมเพิ่งจะเรียนได้หนึ่งเดือน

ชีวิตบอกว่าปกติน้องชาย
มาเรียนที่นครปฐมแล้วจะกลับบ้านทุกวันศุกร์

ไม่ได้คุยเอง เขาว่า มาเจอกัน
ไอ้คนนั้นมันชักปืนมายิงเลย
ไม่โดนยิงไปแล้วหนึ่งนัด อันนี้มันก็เลย จอดรถเหมือนรถจะล้มด้วยอย่างเงี้ย
ทางเรานะ อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมหลังเกิดเหตุนะคะ
สรุปความคืบหน้าแบบนี้ค่ะตำรวจ ไปตามจับกลุ่มคนก่อเหตุมาแล้ว
ได้สองคนนะคะ รู้ไหมคะ ครับ
ว่าไปโกนหัวนะคะโกนหัวตั้งใจอำพรางตัว
แล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุ
ก็ไปเผาทำลายทิ้งหลักฐานไปแล้ว นี่ค่ะอืม
โกนศีรษะอำพรางตัวเผาเสื้อที่ใช้ในวันก่อเหตุทิ้ง
จะทำลายหลักฐานแต่ว่าก็ไม่พ้นความสามารถของตำรวจนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแถลงข่าว
เรื่องที่เกิดขึ้นแถลงข่าวผลการจับกลุ่ม
อ้าว มีสามคนไม่ใช่เหรอที่ก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่าอีกหนึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์
อันนี้จะสอบปากคำแล้วกันไว้เป็นพยานนะคะอ่า

ก็ต้องรับศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
แต่กลายเป็นว่าดูสิอายุ สิบเจ็ด สิบแปด หมดอนาคตกันเลย
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ อ๋อมีคนขี่จักรยานยนต์คนหนึ่ง
ค่ะ คือคนขี่จักรยานยนต์อาจจะขี่ออกไปก่อนหรือยังไร
ก็เลยเหลือสองคนที่ว่าวิ่งไล่ฟันกันไปยิงเขา
แต่ว่าทางฝั่งของครอบครัวผู้ตายก็บอกว่าถูกยิงมาก่อน
ก็เลยวิ่งมามาไล่ฟัน โอ้โห แต่มีดไปแลกกับปืนนะนะ

เป็นอุทาหรณ์ของน้องด้วยนะครับเป็นอุทาหรณ์ของน้องด้วย
เรียนเถอะจบมาจะได้ทำงานทำการกันมีชีวิตมีครอบครัว
ถ้าแบบนี้ความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยคือถ้าน้องไม่ตายน้องก็เจ็บ